คุณผู้ชมคะปรากฏการณ์แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เชื่อว่าใครหลายคนนะจากที่ไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองเลย
โอ้โหมีแต่คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยสนุกอะ

มีทุกรูปแบบทุกอารมณ์เลยแล้วก็มีแฮชแท็กแปลกเกิดขึ้นมากมาย
ใช่ค่ะคือจะบอกว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ย
คือวันสุดท้ายของการเปิดรับสมัครสอสอทั้งแบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อ

ซึ่งแคนดิเดตของพักไทยรักษาชาติเนี่ยนะคะก็ทำให้หลายคนฮือฮากัน
และในช่วงวันเดียวกันก็มีเหตุการณ์พลิกล็อกเกิดขึ้นอีก
รวมถึงยังมีการปล่อยคลิปรถถังออกมาเคลื่อนย้ายกำลังพล

ปฏิวัติเหรอรัฐประหารอีกหรือเปล่า
โอ้โหคุณผู้ชมกองทัพเนี่ยออกมาชี้แจงแทบไม่หวาดไม่ไหวเลยว่ามันเป็นการฝึก
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่ถ่ายแล้วก็ถูกโพสต์ลงในโซเชียลกันก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะที่ถนนทางด่วนด่านช้างทางที่จะมาวัดธรรมกายของเราค่ะ
เยอะมากเลยค่ะมีรถหุ้มเกาะมีดอกไม้มีต้นไม้พร้อมรบ
แล้วก็เขียนข้างรถว่าพร้อมรบนะคะค่ะวันนี้วันที่สิบ
ที่สิบกุมภาค่ะ ที่สิบกุมภาสองห้าหกสองนะคะเนี่ย
มันเคลื่อนขบวนกันเป็นแถวยาวเป็นสิบสิบคันเลยค่ะ โอ้ยเยอะมากเยอะมาก
อันนี้ลงวันที่ชัดเจนนะคะ วันที่สิบกุมภาสองห้าหกสองนะคะ
ไม่ใช่ภาพเก่าค่ะแถวยาวยืดเลย
คือใครที่เห็นรถถังแบบนี้วิ่งบนท้องถนนเชื่อว่าหลายคนก็ตกออกตกใจแล้วค่ะ
เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราเห็นรถถังออกมาอยู่ในเมืองเนี่ยก็คือการที่เกิดรัฐประหารถูกไหมคะ
เขาก็เลยลือกันไปต่างนานาร้อนถึงพลตรีปียพงศ์กลิ่นพันธ์โคศกคสช.
และผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ค่ะต้องออกมาชี้แจงเลยบอกว่า
เคลื่อนย้ายยานพาหนะรวมถึงยุทธโปรกรณ์ที่ปรากฏเนี่ย
เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเคลื่อนย้ายหน่วยเพื่อเข้าทำการฝึกร่วมเหล่าทัพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จากจังหวัดสะแก้วปราจีนบุรีและชนบุรีไปยังจังหวัดลบบุรีค่ะเริ่มกันตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมาแล้ว
แล้วก็จะสิ้นสุด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันความเข้าใจผิดของประชาชน
หน่วยเลยมีการจัดทำป้ายติดยานพาหนะในระยะที่เหมาะสมเพื่อประชาสัมพันธ์การปฏิบัติดังกล่าวให้ทราบแล้ว
แต่การบันทึกภาพเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นป้ายหรือเปล่าก็เลยเกิดความเข้าใจผิด
เขาบอกว่าคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าอะไรนะข้างป้ายเขียนว่าพร้อมรบ
แต่เนี่ยค่ะเขาบอกว่าป้ายที่ติดอะเขียนว่าเพื่อการฝึก อ้าว
ก็ไม่รู้ว่าเขียนเหมือนกันทุกคันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอะเนาะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวเน็ตเขาลือไปต่างนานา
ก็เป็นหนังสือจากผู้บังคับการจังหวัดพิจิตรสั่งการบอกว่า
ให้เตรียมกำลังควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อยให้พร้อมออกปฏิบัติการในทันที
ภายในหนึ่งชั่วโมงหลังได้รับคำสั่งและให้มีการดูแลสถานที่ราชการให้เข้มงวด
เพราะอาจเกิดความวุ่นวายหรือเหตุการณ์ไม่ปกติมีการก่อกวนจากผู้ไม่หวังดี
น้อยกันไปอีกถัดจากทางแถวปฐุมไปออกไปนครนายกใช่ไหม
มาที่ฝั่งพิจิตรอีก ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามไปที่พลตำรวจตรีธวัชชัยมวลนรา
ผู้ผู้การจังหวัดพิจิตรนะคะบอกว่าเป็นการเตรียมพร้อมในเรื่องของการเลือกตั้งเฉย
เพราะอาจจะมีบุคคลสำคัญเข้ามาในจังหวัดพิจิตรก็ต้องมีการเตรียมกำลังไว้เพื่ออารักขา
ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษรวมถึงจังหวัดพิจิตรเองก็เงียบสงบดี
ชาวโซเชียลไม่ต้องตื่นตกใจอะไรกับเรื่องนี้นะกำลังควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อย
ก็เท่ากับร้อยนายเนอะหนึ่งกองร้อย เลือกตั้งอันนี้เพื่อการเลือกตั้ง เพื่อการ
ส่วนรถถังกับยุทธโปรกรณ์ เพื่อ เพื่อการฝึก
คืออย่างที่บอกแหละค่ะคือช่วงนี้มันอะไรมันก็เกิดขึ้นรวดเร็วกระทันหันไปหมด
แบบที่มันมันคาดไม่ถึงไม่คาดคิดจริงหลายคนก็เลย
หวั่นใจเนอะมันก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันบ้านเมืองมันเกิดอะไรกันขึ้น
มันมีการเดินเกมอะไรยังไงแบบไหนหรือเปล่าเขาก็สงสัยกันไปต่างนานา